คุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งเขาหาภรรยาไม่เจอ
ภรรยาบอกว่าเออพี่เดี๋ยวขอไปเที่ยวกับเจ้านายหน่อยนะ
เดี๋ยวไปเช้าเย็นกลับเจ้านายเป็นร้านขายกุ้งย่างนะฮะ
ปรากฏว่าไปแล้วแบบขอค้างคืนไม่ยอมกลับ
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้หายไปกับเจ้านายทั้งคืน

กินเหล้าจนเมาคุณผู้ชมสุดท้ายขับรถชนร้านกุ้งย่าง

นี่ฮะดูสิฮะทะลุไปถึงนู่นน่ะ
ข้างในนู่นไปถึงตัวห้องนอนเขาเลยนะ

ตำรวจไปเจอแต่รถกระบะเอ๊ะคนขับหายไปไหน
สภาพด้านหน้าพุ่งเข้าไปด้านในร้าน
ก่อกุ้งย่างริมถนนสุขุมวิทย์ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
รอบมันก็มีประตูเหล็กนะที่โดนครูดเข้าไปทรัพย์สินก็เสียหาย
ผู้ก่อเหตุทิ้งรถเพ่นหนีไปตามระเบียบครับ
จริงแล้วเนี่ยคงอยากจะขับรถไปด้วยแหละแต่ว่ามันเอาออกไม่ได้ครับ
คือหม้อน้ำมันแตกอะนะแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้
ก็เลยทิ้งรถแบบนี้หลักฐานก็ทนโทษก็คงตามตัวได้ไม่ยาก
คุณสามโรธเทศกิจเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ตรงนี้พอดี
ใกล้จุดเกิดเหตุนะฮะใกล้จุดเกิดเหตุแล้วเขารู้จักกับเจ้าของร้าน
ก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจว่ามีคนขับรถพุ่งชนร้านกุ้งย่างนะครับ
พังเสียหายตำรวจก็เลยไปตรวจสอบนะฮะก็ไม่พบคนขับพบแต่หลักฐาน
เจ้าของร้านกับลูกน้องไม่มีใครอยู่นะครับขณะที่ร้านอาหารข้างเจ้าของร้านชื่อว่าคุณน้ำค้างบอกเห็นเห็นคนขับมาสภาพเมา
มาเชียเมาอ๋อแออ๋อแอมาคือแบบท่าทางรู้เลยว่าเมาหลังก่อเหตุ
ก็เลยเหมือนจะมีคนขับรถมารับแล้วก็พากันหลบหนีไปครับ
ชนอยู่อย่างนี้สามสี่รอบจนหม้อน้ำเขาแตก โอ้เขาถอยชนถอยชนอยู่สามสี่รอบเลยนะ

นะสุดท้ายไปไม่รอดนะฮะตำรวจสภแสนศุกร์ตามไปเจอคนก่อเหตุคือนายอรุณศรีทองแก้วอายุสี่สิบสามปีอะดูหน้านี่นี่สภาพเป็นแบบนี้ ยังเมาอยู่นะฮะ ครับ
เขาบอกว่าก็เมียผมทำงานอยู่ร้านนี้เนี่ยเมียบอกว่าเดี๋ยวขอไปเที่ยวกับเจ้านายเดี๋ยวไปเช้าเย็นก็กลับแล้ว
แต่สุดท้ายไม่กลับเขาบอกเขาขอค้างคืนแล้วติดต่อเมียไม่ได้เลย แล้วไปกับเจ้านายแล้วแล้วยังไงไปค้างคืนกับใคร
เขาก็โมโหคือคิดถึงมากรักเมียมากก็เลยหึงหึงทำยังไงหาทางออกไม่ได้ดื่มเหล้าจนเมาย้อมใจ
ขับรถมาร้านนี้เจ้าของร้านมันไม่อยู่ใช่ไหมก็เลยชนเข้าไปเลยนะตำรวจก็เดี๋ยวจะมีการสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ อืมดูสิกำแพงทะลุเลย นะคะ เละเทะไปหมดเลย